ส่วนอันนี้ค่ะก็ดื่ม ฉลองสงกรานต์นั่นแหละครับ
เพื่อนรักกันแท้ไปร้านคาราโอเกะไง
ทีนี้พอดื่มไปก็เมาแล้วพอมองเอ้ยเด็กเสิร์ฟคนนั้น
ค่าจองไม่ได้ค่าก็จอง
ทีนี้เนี่ยแหละค่ะกลายเป็นเรื่องเลย

จะชอบเด็กเสิร์ฟคนเดียวกัน
จะจีบเขา ใช่หลังจากนั้นก็เถียงกัน
เถียงกันอย่างเดียวไม่พอแทงด้วยค่ะ

คนทำไม่ได้ไปไหนค่ะคุณผู้ชม
นั่งอยู่เขาก็เมาแหละแล้วก็รอมอบตัวอยู่กับตำรวจเลย
คนก่อเหตุเนี่ยคือนายอภิวัลบุญเชิญอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะครับ
พอแทงเพื่อนจนเพื่อนตายแล้วเนี่ยนะ

นี่ตำรวจก็ต้องคุมตัวนายอภิวัลคนนี้เอาไว้นะคะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่หน้าอาคารพาณิชย
บนถนนศาลายาบางภาษีที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ

เพื่อนของนายอภิวัลที่ตายเนี่ยคือนายก้องเกียรติ
คำผ่องอายุ ยี่สิบเก้า ปี นอนหงายจมกองเลือดนี่เอาผ้ามาคลุมไว้
ดูตามเนื้อตามตัวคุณคิดดูสิแทงสิบเอ็ดแผล โอ้โห

จากเรื่องที่ชอบหญิงคนเดียวกันชอบเด็กเสิร์ฟคนเดียวกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วใกล้ก็มีมีดพับตกอยู่เล่มนึง
มีเศษแก้วพวกเศษขวดโซดาที่มันแตกกระเด็นอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานเอาไว้นะคะ
ทีนี้ถามนายอภิวัลนายอภิวัลเองก็เมาไง
ให้การวกวนยังพูดไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
แต่เขาแค่บอกว่าทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง
จะรู้จักกับคนตาย
ก็คือนายก้องเกียรติ รู้จักกันได้อาทิตย์เดียวเท่านั้นเอง ครับอ่าฮะ
ลองฟังหน่อยไหมฟังอภิวัลคนที่แทงเพื่อนหน่อยค่ะ เหรอ เป็นเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ว หลายปีไหม ยังยังยังเข้า ประมาณประมาณเจ็ดแปดวันนี้แหละ เหรอใครเข้าเราเข้าหรือ
นี่ไงที่บอกว่าเพิ่งรู้จัก เจ็ดแปด วันเพราะอะไร

งเนี่ยนายก้องเกียจเพิ่งจะมาทำงานที่ร้านขายยาง
แล้วตัวของนายอภิวัลเนี่ยเขาก็เป็นลูกจ้างที่ร้านยางอยู่
ก็คือทำงานอยู่ร้านเดียวกันนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ผู้ตายเพิ่งมาทำงานได้ไม่ถึงอาทิตย์
แล้วตอนสงกรานก็เลยมานั่งดื่มด้วยกันในร้านคาราโอเกะ
ตอนนั้นเนี่ยร้านปิดทั้งสองคนก็ออกมานั่งกินต่อที่โต๊ะหน้าร้าน

ฝั่งของผู้ตายนายก้องเกียรติตอนแรกนะเอาขวดโซดาตีฝั่งนายอภิวัลก่อน
แล้วอภิวัลก็ไม่พอใจสิมีมีดเอามีดกระหน่ำแทงไปสิบเอ็ดแผล

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสภพุทธมณฑลเนี่ยนะคะก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวน
แล้วก็ต้องเอาเจ้าของร้านพนักงานในร้าน
คือคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจังหวะที่เกิดเหตุ
ไปสอบเพิ่มเติมก่อนที่จะพิจารณาแจ้งข้อหา
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ